คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมา
มีเหตุเพลิงไหม้ชุมชนแถวสามเศษ

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นแม่ลูกกันค่ะ
คลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในชุมชนมิตรพราม
ซอยสามเศษสิบสามเขตดุสิตกรุงเทพบันทึกเอาไว้นะคะ
ชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายแก๊สรั่ว

เหตุการณ์นี้ประมาณตีสามค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะคะ
ในซอยนี้ก็เลยประสานรถดับเพลิง ยี่สิบ คันเข้าไปในพื้นที่

ต้นเพลิงมาจากบ้านไม้หลังหนึ่ง
แล้วมันลามไปบ้านเรือนใกล้ใกล้เนี่ย
สี่หลังที่โดนไหม้ไปด้วย
อุปสรรคก็คือบ้านต้นเพลิงที่เป็นไม้

เจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตสองคนค่ะ
และสองสองคนนี้คือ

นางรัชนีศรีเพ็ญอายุหกสิบแปด
ในทีศรีเพ็ญอายุสามสิบแปดนะคะ
ก็โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลเนี่ยรับศพของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าตอนที่หลับอยู่อะค่ะได้กลิ่นเหม็นไหม้ได้ยินเสียงดัง
ก็เลยคุยกันในครอบครัวเอ๊ะว่าเสียงอะไร
พอรู้ว่าเป็นไฟไหม้ตะโกนร้องนะคะคือเรียกให้ทุกคนตื่น
ตำรวจสนสามเศษบอกว่าสงสัยไฟฟ้ารัดวงจร
ก็ต้องประสานกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ศพถูกส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ก็มีการปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป
มันก็อันตรายด้วยนะคะบ้านหลังจากถูกไฟไหม้
มันก็ไม่สามารถเดินเข้าไปได้ไปดูอะไรแบบนั้น
มันอาจจะแบบมีอะไรซุดลงมา
ลักษณะมันเป็นแบบนี้ก็เลยดูแต่ภายนอกแบบนี้
ชาวบ้านคนนึงค่ะบอกว่าเขาเป็นคนที่ออกมาเรียกให้คนในบ้านตื่น
แล้ววิ่งหนีออกมา เขาได้ยินเสียงปะทุช่วงตีหนึ่งกว่า ครับ
แล้วก็มีกลิ่นไหม้ก็เลยรีบเรียกเจ้าของบ้าน
คาดว่าอาจจะเป็นลักษณะของแก๊สรั่วหรือเปล่า
ทีแรกอะผมก็ว่าแก๊สเพราะไอ้ไอ้ดับเพลิงมันไปฉีดเนี่ย
มันไปลากแก๊สมาถังหนึ่งสิบห้ากิโลลากออกมา
มันฟรี ฟรี มันฟรี
ส่วนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านที่ไฟไหม้
เขาก็มาดูความเสียหายของบ้านเขาเอง
คือเขาไม่ได้เป็นบ้านต้นเพลิงนะคะ
แต่เขาเนี่ยได้รับความเสียหาย

มันลามมาบ้านเขา บ้านทั้งสามหลังที่ไฟไหม้เขาเป็นญาติพี่น้องกัน ก่อน
ไฟไหม้ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดหนึ่งครั้งแล้วมีควันออกมาก่อนแล้วก็มี
กลิ่นตามมารีบเรียกลูกชายกับลูกสาวตะโกนเรียกนางรัชนีผู้ตายอะค่ะ
กับในทีผู้ตายอีกคนนึงอะค่ะแต่ไม่มีเสียงตอบรับพยายามตะโกนเรียก
แล้วแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากแม่ลูกคู่นี้เลยก็พยายามจะให้โทร
ตามก็โทรติดต่อไม่ได้ พอมารู้จากเจ้าหน้าที่ว่าแม่ลูกคู่นี้เสียชีวิต
รู้สึกเศร้าใจมากนะคะก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุของไฟไหม้ก็เข้าใจว่ามันเป็น
อุบัติเหตุแต่เหตุการณ์นี้มันสลดมากจริงๆค่ะ มันก็น่าจะ น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
มากกว่า ห้างคิดว่าเขาไม่อยู่บ้านเพราะว่าเขาเขาชอบไปต่างจังหวัด บางทีเขาก็ไป
ต่างจังหวัด ตอนที่เขาบอกว่าเจอศพข้างใน ถึงจะทราบว่าเขาอยู่
ซึ่งวันนี้นะคะญาติของผู้เสียชีวิตจะไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธี